ตบล้างแค้นแทนลูก

โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
คลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด

จะเห็นว่าคุณแม่พาพวกมา
แล้วก็มารุมตบคู่อริของลูกนะคะ
คนแรกมาก่อนนะแล้วก็จับทุ่มลงแบบนี้
คนที่สองมาเนี่ยจิกผมขึ้นมามือขวาเพี้ยเข้าไปที่แก้มด้านซ้าย
ตบไปแบบนี้เลยนะคะลักษณะของสามรุมหนึ่ง
โรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนที่น้องเขาเรียนอยู่แต่เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนซึ่งอยู่ใกล้กัน
ก็คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เจอสามคนนี้แล้วที่หน้าโรงเรียนของตัวเอง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีป่าจนมาถึงหน้าโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
แล้วสามคนนั้นกลุ่มคุณแม่เนี่ยก็ตามมาตบแบบนี้แล้วนอกนั้นยังไม่พอนะ
ตามไปตบอยู่กลางถนนอีกแล้วก็วิ่งยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
โพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความด้วยนะ
เขียนว่าสังคมสมัยนี้อยู่ยาก
รุมตบเด็กหน้าโรงเรียนชื่อดังในบ้านโป่งราชบุรี

ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอังคารที่ผ่านมา
นอกจากการตั้งคำถามว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ชาวโซเชียลมีเดียเขาตั้งคำถามก็คือ
การทำหน้าที่ของตำรวจจะเห็นไหมคะในตำรวจในคลิป

ถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่า
ซึ่งตำรวจอธิบายเบื้องต้นแล้วบอกว่า

ไม่อยากจะเข้าไปจับเดี๋ยวมันจะเกิดความรุนแรง

เรื่องอื่นไปอีก ก็เลยใช้เนี่ยค่ะโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ อะไรขึ้นมาเออ
เอาไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีดีกว่า
อันนี้ตำรวจนะเป็นมุมของตำรวจเนี่ยนะคะ
เอาส่วนเรื่องของนักเรียนสองคนนี้
ที่เป็นคู่อริกันและกลุ่มคุณแม่นี่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจเรียกตัวกลุ่มผู้ปกครองของนางสาวบี
นางสาวบีเนี่ยเป็นคนที่ตบแพ้นะคะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ได้นัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแหละ
เจรจาอีกครั้งในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ
ซึ่งก็จะได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บแก่กลุ่มเพื่อนแม่
ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับแม่ของนางสาวบีค่ะ

คือเรื่องเริ่มต้นมันมาจากการที่นางสาวเอกับนางสาวบีเขาตบกัน
แต่นางสาวเอเนี่ยชนะเนี่ยค่ะคลิปนี้นะ
นางสาวเอเนี่ยตบชนะนางสาวบี
นางสาวบีก็เลยไปบอกแม่แม่ก็เลยมาดักตบนางสาวเอ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับแม่ของนางสาวบี
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้าไปทำร้ายร่างกายนางเสาเอ

เขาเปิดเผยว่า ลูกเนี่ยมีปัญหากับนางสาวเอ
ตั้งแต่เริ่มรู้จักกับเพื่อนชายคนหนึ่งช่วงต้นปีหก
ก็คือต้นปีที่แล้วจากนั้นเป็นต้นมา
เธอก็มักถูกนางสาวเอส่งข้อความมาก่อกวนเป็นประจำ
มีการท้าทายกันด้วยถึงขั้น ท้านัดตบกับแม่ของเธอ
กระทั่งวันเกิดเหตุถูกยั่วยุหลายครั้ง
ครู่นี้ทะเลาะกันในโรงเรียนเลยชุดนั้นเลยชุดภาระน่ะ
จนกระทั่งแม่ของนางสาวบีเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยแพ้
แล้วก็มาทราบเรื่องจากกล้อง วงจรปิดที่ มันบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด โลกเราอะมองแล้วมันก็มันไม่มีใครแพ้
ตัวเองก็เป็นห่วงลูกสาวนะก็เลยไปรับที่หน้าโรงเรียน
พอเจอคู่กรณีอีกทีก็มีปากเสียงกันแล้วก็ลงมือแบบที่ปรากฏในคลิปเอาฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
ก็คำพูดที่ทิ้งทวนไว้ว่าเลิกเรียนให้ไปหามาอีกหนึ่งคน
ก็คือจะมาเอาลูกเราอีกรอบนึง
ก็คือว่าแบบเลิกเรียนเดี๋ยวมึงเจออีกเดี๋ยวมึงเจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
มันก็เป็นประเด็นที่ว่า เราก็ต้องคิดเนาะเออแล้วเราก็ติดต่อลูกเราไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วลูกเราหน้าแหกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นประเด็นคือถ้าเกิดคุณตบกันในกติกา
ไอการห้ามอะห้ามอะคือต้องห้ามไม่ได้ห้ามแล้วมากระชากหัวแล้วให้อีกคนหนึ่งลุกจับ
เพราะคลิปที่เต็มๆอะคือจริงๆอะ ลูกเราอะมองแล้วมันก็มันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะหรอก
แต่ค่าความได้เปรียบอยู่อะ มันมันก็โกงไปอะเออมันมันไม่แฟร์อะตรงเนี้ย
คุณแม่ท่านนี้นะคะเป็นคุณแม่ของนางสาวบีซึ่งตกแพ้
พูดถึงคลิปที่นางสาวเอกับนางสาวบีเนี่ยตบกันแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะเป็นห่วงลูก
เพราะว่าจากการตบกันในโรงเรียนลูกก็คือนางสาวบีมีแผลเต็มหน้าหมดเลย
แล้วก็ตอนเย็นมาเนี่ยจะไปรับลูกแต่ลูกติดต่อไม่ได้ยิ่งสร้างความเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
และนางสาวบีก็บอกแม่อีกว่าแม่ตอนเย็นเนี่ยเอเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเอาเพื่อนมาตบซ้ำอีกนะแม่
หนูทำยังไงดีด้วยความเป็นแม่ค่ะคุณแม่ยืนยันว่าเป็นห่วง
อย่างไรก็ตามนะคะคุณแม่บอกเพิ่มเติมคือก่อนหน้านี้โรงเรียนเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันแล้ว
แล้วก็พัก ลงโทษด้วยการพักการเรียนเด็กทั้งสองคนเป็นเวลาเจ็ดวัน
ส่วนปัญหาของลูกสาวก็คือนางสาวบีในฐานะแม่ก็ได้แต่ปลอบใจ
บอกให้ลูกพยายามอย่าไปเห็นหน้าเขานะอย่าไปเจอเขานะ
เพื่อลดการปะทะแล้วก็ตั้งใจเรียน
หลังจากนี้ทำงานพิเศษหารายได้ไม่ต้องสนใจคนอื่นแล้ว
ต้องสนใจนางสาวเอคู่กรณีแต่การที่ลูกตัดสินใจทะเลาะวิวาสกับเพื่อน
เชื่อว่าลูกสาวคงถึงที่สุดแล้วนะคะนี่คือคำพูดของคุณแม่ค่ะ